อย่างที่เห็นแล้วฮะมรสุมถล่มทั่วไทย
ดังนั้นบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศล่าสุดนะฮะ

ฉบับที่เพิ่งจะออกเมื่อเช้าเนี่ยคือฉบับที่สี่แล้วนะครับเตือนภัยเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณ
ประเทศไทยแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเก้า กันยายนนะครับเนื่องจากร่องมรสุมเนี่ยลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน
รวมถึงภาคกลางตอนตอนบนด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทำให้
นี่คิดภาพตามนะคุณนะแผนที่ประเทศไทยนะ
เหนืออีสานกลางตะวันออกเจอร่องมรสุมเหล่านี้
ส่วนภาคใต้นะครับทั้งภาคใต้ตอนบนยันตอนล่างเลยนะฮะ
จะมีมรสุมฤดูฝน
คือมรสุมประจำฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่นะฮะ
ภาคใต้อ่าวไทยทะเลอันดามันมีปกคลุมหมดเลย
ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคลื่นสูงนะฮะ
คลื่นสูงในภาคใต้ตอนบนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งคุณก็คือพายุไต้ฝุ่น
แต่ตัวนี้บ้านเราไม่ต้องกังวลมากนะครับ
พายุใต้ฝุ่นหินหนามหน่อบริเวณทิศตะวันออกของไต้หวัน
คือเขาจะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น

ส่งผลกระทบนอกเสียจากว่าใครจะเดินทางไปแถวนั้นนะครับ
ส่วนในจังหวัดต่างในภาคต่างคุณตกทั่วไทยจริงนะฮะ
ไล่ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
จนกระทั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝั่งตะวันตกด้วยนะฮะ
ส่วนใหญ่ภาคใต้ตอนบนนะคุณนะช่วงนี้ฝนฟ้าขนองเลย
แล้วก็บริเวณที่ในทะเลนะที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะฮะ
ต้องเฝ้าระวังเพราะอาจจะมีคลื่นสูงได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ายิ่งช่วงไหนที่แบบมีฝนฟ้าขนองด้วย

ช่วงนี้ต้องงดออกจากฝั่งนะคะแล้วก็ พกร่มกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะครับ